ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องของการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าระทึกจริง ใช่
แถวคลองเตยนะครับตำรวจไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดที่ขับรถหนีนะฮะ

นี่ฮะ โอ้โหแถวตลาด

กลางเมืองย่านพระรามสี่ ที่ไม่กี่วันที่ว่ามันไปดูคอนเสิร์ตแล้วมันตีกันแล้วมัน
ยิงกันอยู่เนี่ยแล้วก็น้องเขาเสียชีวิตไปศพหนึ่งนี่ครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดของ
ร้านค้าในตลาดคลองเตยนะครับจะเห็นอ่า
แล้วก็ไปพุ่งชนด้านหลังของรถกระบะที่จอดขนของอยู่ตำรวจวิ่งตามมานะ
ถือปืนเข้าไปแถวข้างรถจะให้คนในรถลงมาแต่ว่าเร่งเครื่องหลบหนีไปอีกนะครับ
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตัดสินใจ ยิงไปที่ล้อหลังนะพยายามให้หยุดรถ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็วิ่งหลบกระสุนกันคนร้ายยังขับหนีต่อนะครับ
ที่ท่านเห็นเนี่ย คลองเตยตลาดคลองเตยซอยห้า คนร้ายขับนะฮะขับ ค่ะ
ถอยหลังชนกับรั้วของร้านขายไข่ไก่แล้วขับหนีไปนู่นครับซอยแปด
ซอยแปดที่วันนั้นปิดซอยยิงกันอะ ปากซอยท้ายซอยอะ แล้วคนร้ายไปจอดรถ
ไว้ตรงนั้นทิ้งรถวิ่งหลบหนีไปนี่ฮะคันนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ชุดปราบรามยาเสพติด
ของกองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับได้รับแจ้งเบาะแสว่า
มีการส่งมอบยาเสพติดกันในห้างแห่งหนึ่งแถวถนนพระรามสี่
ก็วางกำลังเพื่อไปจับกลุ่ม ไปเจอกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
กไก่บไม้เจ็ดศูนย์แปดสี่กรุงเทพมหานคร พอจะเข้าไปจับคนร้ายไหวตัวทัน
ขับหนีเข้าตลาดคลองเตยซอยห้าก็อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามมาใช้ปืนไล่ยิงสกัดนะยิงที่ยางรถยนต์ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
คนร้ายยังขับรถหนีได้ต่อจนไปจอดรถไว้ที่ซอยคลองเตยซอยแปด
แล้วก็วิ่งหนีไปท่ามกลางความมืดนะครับซึ่งจากการที่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ตอนที่มันวิ่งหนีหรือว่าที่ตำรวจไล่ตามมาเนี่ยคนร้ายมีสี่คน
เป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง นี่ครับ โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บ

วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตลาดคลองเตยนะครับ
นี่เลยครับจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้ คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เดินไปดูเลยนี่เห็นไหม
ไปเจอพ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืน
หนึ่งในนั้นก็คือนายสมโพธิรอดเอี่ยม
เป็นพ่อค้าขายปลาหมึกแล้วก็กุ้งสด
คือนายสมโพธิเนี่ยบอกว่าตอนนั้นกำลังขนของ
ที่เป็นอาหารทะเลขึ้นรถกระบะอยู่ที่ตลาดคลองเตยซอยห้า
เห็นรถเก๋งสีดำขับเข้ามาลักษณะเหมือนกับหนีอะไรมา ตอนนั้นตัวเองก็ยืนอยู่หน้ารถเก๋งสีดำนะ
รถเก๋งบีบแตร่ไล่ก็เลยไปถอยรถออกมาจากนั้นอยู่อยู่คนขับรถเก๋งสีดำ
เหยียบคันเร่งชนรถกระบะของเขาฮะ ชนเข้าเต็มเลย
แล้วตำรวจก็มาพยายามสกัด รถของคนร้ายด้วยการยิงใส่ยางรถแต่คนร้ายยังไม่หยุดนะครับ
ขับต่อเข้าไปในตลาดชนข้าวของในตลาดจนแบบกระจัดกระจายหมดเลย
แล้วก็ขับไปชนท้ายรถกระบะขนของที่จอดขวางอยู่อีกแต่ทีนี้ไปไม่ได้
แต่ก็ยังพยายามเบียดแทรก รถคันที่เขาจอดกันอยู่
ก็ไปไม่ได้อีกก็เลยถอยหลังเพื่อจะออกอืม
ปรากฏว่าไปชนข้าวของของชาวบ้านเขา จนขับผ่านข้างรถกระบะไปได้
แต่เนื่องจากรถถูกยิงจนยางแตกนะครับคนร้ายก็เลยจอดรถทิ้งไว้ที่ตลาดคลองเตยซอยแปด
แล้วก็ลงจากรถ แยกย้ายกันหลบหนีไปท่ามกลางความมืด
ทุ่มกว่าแต่จอดรถขึ้นของอยู่
แล้วมีรถสวนเลนขึ้นมาบีบแต่
แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ขับชนชนให้รถเราถอยหลัง
ชนตอนนั้นคือชนเลย ก็คือ
เพื่อที่ว่าเขาจะไปต่อ
พอดันเข้าไปปุ๊บแล้วเขาถอยหลังอีกที
แล้วก็วิ่งเข้าไปในซอยเนี่ยครับตำรวจตามมาด้วยตำรวจตามมาด้วยครับ ก็ตำรวจก็ยิงยางล้อ ยิงล้อสองล้อล้อหน้ากับล้อหลัง
แล้วเคาะให้เปิดประตูเขาก็ไม่เปิดเขาก็ไปต่อเลยอะ ก็ช่วงหน้ากันชนหน้า เสียหายแต่เราก็ได้แจ้งประกันอะไรเรียบร้อยแล้ว จุดสุดท้ายที่คนร้ายไปจอดรถ
ไว้ก่อนจะหนีไปนะครับเป็นหน้าร้านขายไข่ไก่นะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปเจอกับลูกจ้างร้านขายไข่ไก่ร้านนั้นนะครับ
แต่ไม่มีใครบาดเจ็บเนี่ยรั้วนี้ฮะอันเล็กเนี่ยนะครับ
ส่วนคนในรถตอนเกิดเหตุเขาก็มองไม่เห็นกันเหมือนกัน
เพราะว่ารถมันติดฟิล์มดำมากนะครับ
ที่ท่านภูมิกับการสอนอท่าเรือนะครับพันตำรวจเอกสมบัติแก่นวิจิตร
บอกว่าเหตุการณ์นี้ก็สืบเนื่องจากชุดปราบปรามยาเสพติดของกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ล่อซื้อยาเสพติดจากเครือข่ายค้ายาคนร้ายไหวตัวทันขับหนีมาจากย่านทองหล่อ
มาถึงคลองเตยซอยห้าแล้วไปต่อซอยแปด เจ้าหน้าที่ยิงยางรถเพื่อสกัดคนร้ายทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะครับอ่ารถที่คนร้ายทิ้งไว้ตรวจสอบแล้วนะครับ
เบื้องต้นไม่พบยาเสพติดในรถนะมันคงจะเอาไปด้วยนะ
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบเพื่อหาตัวเจ้าของรถก่อนต้องเรียกมาให้ปากคำว่าตกลงแล้วรถนี้เป็นของใครอะไรยังไง
เหลือก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่เพื่อตามตัวคนร้ายต่อ